เพราะว่าสลดสาวใหญ่ดับปริศนาคาห้องนอน
แต่ว่าที่สำคัญคือเหมือนมีแผลที่คาง
ไม่รู้ว่าสุนัขที่เลี้ยงไว้กัดแทะหรือเปล่า
กัดจนทำให้ตายหรือว่าตายก่อนแล้วกัดแทะนะครับ
นี่ฮะส่วนแม่ของผู้ตายมาถึงจุดเกิดเหตุ
ร้องห่มร้องไห้เสียใจนะฮะ ขอปืนหน่อยได้ไหม
นี่ครับผู้เป็นแม่เนี่ยเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุนะฮะส่วนผู้ตายก็คือนางสาวพัชรินเสือบัวอายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีฮะตำรวจสภพระพุทธบาท
เข้าตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตภายในห้องนอนก็คือนางสาวพัชริน
หงายอยู่ข้างเตียงสภาพศพสวมเสื้อลายดอกไม้สีดำกางเกงขาสั้นสีดำ
แต่ว่าที่ต้องพิสูจน์กันต่อก็คือมีแผลที่ปลายคาง
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงตอนที่เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบนะครับ
ภายในห้องเนี่ยไม่มีร่องรอยการถูกรื้อค้นแล้วก็พบซองยารักษาโรควางอยู่บนที่นอนครับ
ทีนี้สอบถามแม่สามีของผู้ตายก็คือนางทองคำเจ๊กทองอายุเจ็ดสิบหกปี
บอกว่าลูกสะพ้ายน่าจะเสียชีวิตมาช่วงประมาณสิบโมงเช้า
หลังจากที่ลูกชายโทรมาบอกหลานให้เข้าไปดูนางสาวพัชรินหน่อย
เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือลูกสะพ้ายหรือว่านางสาวพัชรินมีอาการไอแล้วก็เป็นหวัด
ตัวสามีก็ห่วงตัวลูกชายของคุณแม่ทองคำก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับ
นางทองคำแม่สามีผู้ตายบอกว่าปกติลูกสะพ้ายจะตื่นสายก็เลยไม่ได้เข้ามาดู
แล้วก็ต้องตกใจเมื่อหลานเข้าไปที่บ้านแล้วก็พบว่าลูกสะพ้ายเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งปกตินะครับลูกสะพ้ายจะตามลูกชายที่ขับรถบรรทุกปูนไปทำงานด้วยทุกวัน
แต่วันนี้ไม่สบายก็เลยไม่ได้ตามลูกชายไปกระทั่งมาพบว่าลูกสะพ้ายเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนนะครับ
แม่สามีบอกว่าไม่ทราบว่าลูกสะพ้ายเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
แล้วก็ไอ้รอยที่เหมือนถูกกัดแทะเนี่ยปกติลูกสะพ้ายจะเลี้ยงสุนัขไว้หนึ่งตัวนะ
จะอยู่ด้วยกันตลอดนะฮะแม้กระทั่งในห้องนอนเจ้าตัวนี้นะครับ
ด้านของแม่ผู้เสียชีวิตก็คือนางพัชรีนะฮะบอกว่าทราบข่าวว่าลูกสาวเสียชีวิตก็เดินทางมาจากจังหวัดลพบุรีมาหาทันทีนะครับ
ก่อนหน้านั้นนะฮะเจอลูกสาวลูกสาวเนี่ยผอมลงก็เลยทักลูกสาวเหมือนกันว่าป่วยหรือเปล่า
หรือว่ากิน ยาลดความอ้วนหรือเปล่าลูกสาวบอกว่าไม่ได้ป่วยแล้วก็ไม่ได้กินยาลดความอ้วนด้วยนะครับ ค่ะ
โดยแม่ของผู้ตายยังติดใจสาเหตุการตายของลูกสาวโดยเฉพาะแผลที่คางไงคุณ
ซึ่งไม่รู้ว่าลูกสาวล้มจนเป็นแผล ทางกระแทกหรือหรือก่อนมีใครทำ
หรืออีกหรือหนึ่งก็คือหรือถูกสุนัขกัดแทะ
ก็จะรับศพลูกสาวกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป
แต่ถ้ายังสงสัยอยู่จะยังไม่เผาศพ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำศพส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิต
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
แต่นี่ยาก็เยอะเหมือนกันนะฮะ